เรื่องนี้อาจารย์ของมเกษตรเขาเป็นคนผ่าพิสูจน์

แต่ว่าเขาบอกว่ามีอีกสี่ยี่ห้อครับ

ใช่ครับที่มีการโฆษณาเกินจริงคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยว่ามียี่ห้อไหนบ้างนะครับ

ตัวแทนจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบก็มีการรับผลการตรวจสอบกระทะโคเรคิงจากนาย
วิราชัยพุทธวงศ์นะครับอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โดยจะนำผลตรวจสอบไปรายงานต่อที่ประชุมสคบนัดพิเศษช่วงบ่ายนะครับของวันนี้
โดยจะหามรือเรื่องของการขายตรงของกระทะโคเรคิงโดยเฉพาะเลยครับ
แล้วก็ผลการตรวจสอบชี้ชัดว่ากระทะโคเรคิงเนี่ยมีส่วนประกอบหลายอย่างที่ไม่ตรงกับคำโฆษณา
โดยเฉพาะวัสดุที่ใช้ทำเนื้อกระทะไม่ได้ทำมาจากไทเทเนียมและหินอ่อนตามที่มีการโฆษณาไว้
แต่ว่าทำมาจากอลูมิเนียมอลอยครับ
ขณะที่จำนวนชั้นเคลือบกระทะตรวจสอบได้ว่ามีเพียงหกชั้น
แต่ว่าเขาโฆษณาว่าเคลือบถึงแปดชั้นอันนี้ก็ไม่ตรงนะครับ
และนอกจากโคเรคิงแล้วยังมีกระทะอีกสี่ยี่ห้อด้วยครับ
ตามท้องตลาดที่อวดอ้างสรรพคุณอยู่แล้วก็เป็นการโฆษณาเกินจริง
โดยสคบจะตรวจสอบและประกาศรายชื่อเร็วนี้ว่าสี่ยี่ห้อนี้มีอะไรบ้าง
รวมทั้งจะเรียกเจ้าของผลิตภัณฑ์เข้าไปชี้แจงด้วยนะครับ